ผู้แสดงบทโขนยักษ์ควรมีรูปร่างสูงใหญ่และผ่านจารีตการฝึกหัดแม่ท่าของยักษ์อย่างเข้มข้น
เพื่อให้เกิดท่วงท่าที่สง่างามบุคลิกแข็งแรงและดุดันดังนี้
เหลี่ยมอัดเป็นท่าหนึ่งในแม่ท่ายักษ์ลักษณะท่าคือเข่าทั้งสองข้างต้องแยกออกเท่ากัน
เอวกดทับหน้าใช้กล้ามเนื้อกดเกลียวหลังให้สง่าดันไหล่หน้าเปิดปลายคาง
ถ้าพัก การยืนพักก็ต้องรักษาการทรงตัวดันเอวกดทับหน้าใช้เกลียวหลังดันไหล่ตามลักษณะของโขน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน